เอ๊ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่าสนุกดีจังเลย

ดูเจ้าลิงเจ้าลิงตัวนี้ช่างแสนรู้อยากจะเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง
ดูซิว่ามันเรียนรู้ยังไงฮะ
โอ๊ย ทำอย่างนั้นทำไมอะ ไปทำทำ
แล้วคุณดูมันพยายามจะทำอะไรอะจุด

แล้วพอไฟติดอะแล้วคุณดูอาการ
คุณดูสิดูหน้าดูหน้าดูหน้าช็อตนี้นะ

แต่เอาจริงคือเด็กเรายังบอกได้ว่าอย่าไปเล่นใกล้ไฟ
ไปเล่นอะไรกับไฟแต่ลิงอะก็สนอะ

ลองแล้วนะไม่เอาแล้วใช่ไหม

คุณชนะวันหลังก็บอกน้องบ้างนะ

มันคือมันตกใจไง มันตกใจไงมันขดเข้าไปหมดเลย